ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะฮะ
คืนที่ผ่านมารถเทลเลอร์ส่งนม
จากแถวทางประเทศไทยเนี่ยจะไปมาเลเซียเนี่ย
อยู่ดีเนี่ยมีรถกระบะตามประกบนะครับแล้วก็กราดยิงใส่สิบเจ็ดนัดนะฮะ

คนขับเป็นผู้หญิงเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ยิงแบบไม่พักนิ้วเลยนะคะเนี่ย ช่วง ตีสาม สิบเก้านาทีคืนที่ผ่านมา
ยิงเสร็จรถกระบะขับไปอย่างเร็วนะฮะส่วนรถเทรลเลอร์เนี่ยเห็นไหม ค่ะ
คนขับเนี่ยถูกยิงไปแล้วเขาแข็งใจขับต่อนะฮะ อืม
เพราะเธอมีสามีอยู่ด้วย ปกติคนขับหลักคือสามี อ๋อ ค่ะ
แต่เวลาที่เขาขับมาสักพักนึงแล้วไม่ไหวเนี่ยเขาจะสลับก็จะไปนั่งที่เบาะนั่งข้างคนขับ
แล้วก็นอนหลับพักผ่อน ให้ภรรยาเปลี่ยนเวรขับกันบ้าง
ท่านผู้ชมครับภรรยาเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยนะฮะ
เสียชีวิตนะฮะขับรถหนีไปอีกห้ากิโลเมตรนะ
แล้วไม่ไหวจอดรถตรงนั้นแล้วก็เสียชีวิตนะครับ นี่รูพรุนเลยนะฮะ
กระจกหน้ารถคืออย่างนี้เนี่ยมุ่งมาที่คนขับเลยนะ
อันนี้คือตั้งอันนี้คงต้องใช้คำว่าเจตนาเลยล่ะค่ะ
มุ่งมาที่คนขับเลย รถบรรทุกเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อสีขาวคันนี้นะครับ
ประตูฝั่งคนขับมีรูกระสุนอยู่สิบเจ็ดรูตามเสียงปืนเลยนะครับ
คนขับรถคือนางสาวละลินยาโพสัยอายุสี่สิบเก้าปี เสียชีวิต อยู่ที่เบาะนั่งคนขับ
ในสภาพถูกยิงด้วยกระสุนปืนเก้ามมกระสุนเนี่ยเข้าศีรษะขวาหนึ่งนัด
แก้มขวาหนึ่งนัดกกหูขวาหนึ่งนัดปลายคิ้วหนึ่งนัด ลำคอสองนัดแขนขวาสามนัด
ชายโครงขวาสองนัด ที่เข้าไปเนี่ยสิบเอ็ดนัดสิบเอ็ดแผล
ฝั่งขวาหมดนะฮะเพราะว่ายิงมาจากกระจกฝั่งขวาตรงนี้
ส่วนกล้องวงจรปิดที่ท่านได้ยินเสียงเนี่ยเป็นกล้องของชาวบ้านในพื้นที่ถนนเอเชียสี่
ขาล่องใต้ ตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ตีสามสิบเก้านาที ของเมื่อช่วงเนี่ยแหละฮะกลางดึกต่อเช้ามืดของคืนที่ผ่านมานี่แหละ
สามีของผู้ตาย ซึ่งนั่งรถมาด้วยกันนะครับชื่อนายสุวัสดิ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
นี่ฮะ นั่งอยู่นี่ ก็มีร่องรอยบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยประถมพยาบาลให้ นายสุวัสดิ์เนี่ยบอกว่าตัวเขากับภรรยา
ช่วยกันสลับขับรถเทลเลอร์บรรทุกนม โดยคืนที่ผ่านมาบรรทุกนมสดมาจากสระบุรี
จะต้องไปส่งให้กับลูกค้าที่ด่านนอกอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
เดี๋ยวเขาจะมีการมารับแล้วไปส่งต่อที่มาเลเซีย
ขณะเกิดเหตุ สุวัสดิ์บอกว่าผมกำลังหลับพักผ่อน
พอขับมาตลอดคืนแล้วก็เปลี่ยนให้ภรรยาเนี่ยขับแทน
จนมาสะดุ้งตื่นคือได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แล้วมีเสียงภรรยาร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด บอกว่าถูกยิง ค่ะ
แต่ตอนนั้นภรรยาเนี่ยได้พยายามฝืนขับรถ
หนีออกจากจุดเกิดเหตุไปได้อีกห้ากิโลเมตร
ก่อนจะจอดรถแล้วก็สิ้นใจที่จุดเกิดเหตุที่เจอรถ
ประมาณเนี้ย แต่ผมไปดูข้างๆแล้วผมลูบดูว่าผมรู้เป็นรอยกระสุนปืน ครับ ที่ผมรู้ก็แค่นี้แหละ แล้วมูลมูลเหตุเนี่ยพอพอรู้ไหม?

มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ขณะเกิดเหตุกรีดยางอยู่นะครับ
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
สังเกตเห็นรถกระบะไล่ยิงรถเทลเลอร์
ถึงมารู้ตอนหลังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความ
ืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับได้ภาพจากกล้องหน้า
รถนี่ฮะ รถ เทรลเลอร์คันเกิดเหตุเลยนะบันทึกเหตุการณ์เนี่ย นี่
คือตีสามสิบหกนาทีวันนี้นะครับ รถของผู้ตายขับมาแล้วนี่ฮะจะเห็น
จังหวะนี้จะเจอกระบะอีซูซูสีขาวป้ายแดงจอดอยู่ริมถนนฝั่ง
ซ้าย เขาก็ขับผ่านไป นี่คือ ผู้ตายนะฮะที่เป็นภรรยาเนี่ยเป็นคนขับ
สามีก็หลับอยู่ข้างแล้วตอนนั้น จากนั้นพอขับผ่านไปกระบะคัน
นี้ขับออกมาประกบด้านข้างนะครับ มีคนร้ายผู้ชายสองคนนั่ง
ท้ายกระบะด้วยนะฮะนี่เห็นไหมฮะค่ะขับประกบข้างเลย
แซงก็ไม่แซงนี่เหมือนกับพยายามนี่ เร่งขึ้นหน้ามาหน่อยนึง
แล้วก็เป็นช่วงที่ ยิงถล่มใส่ฝั่งคนขับแล้วก็แซงขวา
นี่คือยิงไปแล้วนะฮะแล้วก็แซงขวา เร่งเครื่องหลบหนีไป
แต่เห็นไหมที่สามีเขาบอกอะค่ะได้ยินเสียงปืนภรรยา
โอดโอยบอกถูกยิงแล้วฝืนใจขับหนีตรงจุดเกิดเหตุไปอีกห้ากิโลเมตร
แล้วก็นี่ฮะค่อย จอดเข้าไหลทางทางด้านซ้าย แล้วเธอก็เสียชีวิต
เราไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มนะครับจากข้อมูลเนี่ยของชุดสืบสวนของตำรวจด้วยนะฮะ
นี่ฮะสามนาฬิกาหนึ่งนาทีก่อนเกิดเหตุ มันทำให้เห็นว่าอาจจะไม่ใช่แค่กระบะคันนั้นคันเดียวหรือเปล่า
มันมีรถต้องสงสัยอีกสามคันนะครับ เหมือนกับเป็นรถหน่วยล่วงหน้าสเกลล่วงหน้า
ขับนำรถบรรทุกเทลเลอร์ของผู้ตายไป สามนาฬิกาสองนาทีนี่จะเห็นรถบรรทุกนี่แล่นผ่านเห็นไหมครับ
แล้วมีกระบะคันก่อเหตุ ขับตามมาติดติดนี่

ถ้าเกิดว่ามาเทียบกล้องเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
เวลาในกล้องแต่ละตัวอาจจะไม่ตรงกันแต่ช่วงที่มี
ที่รถบรรทุกเทลเลอร์ขับผ่านกระบะที่จอดข้างทางไป

นี่จังหวัดตรงนี้แล้วจะมีรถกระบะเนี่ย
คันนี้เนี่ยพอเขาขับผ่านแล้วก็ ขับแซงตีคู่ไปทางขวา
ซึ่งจังหวะตรงเนี้ยจะเป็นช่วงที่กล้องของชาวบ้านเนี่ย

แต่ตอนที่ยิงเนี่ยจะคือตอนที่ตีคู่อยู่ใกล้กันนะ
จังหวะตรงนี้แหละยิง แล้วกระบะคันนี้ก็เร่งเครื่อง
หน้าบ้านชาวบ้าน แล้วจะมีรถบรรทุกผ่านอีกทีนึง
ขอดูตอนรถผ่านหน่อยได้ไหม ให้ภาพสุดๆเลย อ่าแล้ว
บรรทุกผ่านเนี่ยเนี่ยฮะจะเป็นจังหวะอย่างนี้นี่แหละนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับมันเกิดอะไรขึ้น

เป็นเรื่องของคนขับรถบรรทุกส่งนมสองคนเนี่ย

ถึงขั้นแบบหากระบะไล่ประกบ
ยิงสิบเจ็ดนัดแบบนี้เลยเหรอหรือมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ผู้ชมครับรถเทรลเลอร์คันที่ถูกยิงตอนนี้ตำรวจ
ก็นำมาจอดไว้ที่โรงพักก่อนนะครับเป็นรถของกลางนะขณะนี้ต้อง อายัดไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ชุดสืบสวนสอบสวนก็ประชุมความคืบหน้าทางคดีกันนายสุวัสดิ์สามีของผู้ตาย
แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็มาให้การกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม เกี่ยวกับมูลเหตุเหตุการณ์ต่างๆนะครับ
เพื่อนร่วมงานของผู้ตาย บอกว่าอย่างนี้นะครับ
บอกว่ารถเนี่ย เมื่อคืนนี้ขับออกมาจากบริษัทที่สระบุรีพร้อมกัน
ออกมานี่สิบหกคันเพื่อจะไปส่งสินค้าเหมือนกัน
แล้วก็มาแวะเติมน้ำมันที่สุราชธานี
ตอนที่เติมน้ำมันเนี่ย รถของผู้ตายขับออกไปก่อน
ถ้าจะห่างจากคันอื่นเนี่ยก็คือทิ้งห่างออกไปก่อนประมาณสามสิบกิโลเมตร
แล้วก็ไปถูกยิงในที่เกิดเหตุ
ทีนี้ปมปัญหาถามว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาคิดว่าเกิดจากอะไร
เขามองว่ามันจะเกิดจากเรื่องของความขัดแย้งทางธุรกิจสัมปทานเดินรถส่งนมหรือเปล่า
เพราะถ้าจะเอาจริงเนี่ยตัวผู้ตายกับสามีเขาก็แค่คนขับรถส่งของ
คนขับรถบรรทุกไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร
เบื้องต้นตำรวจสพนาบรนะครับบอกว่ายังสรุปสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้นะครับ
แต่ตั้งปมสังหารเอาไว้สองประเด็นในขณะนี้
ก็คือหนึ่งความขัดแย้งเรื่องสัมปทานธุรกิจส่งนมไปยังมาเลเซีย
แล้วก็อีกปมหนึ่งก็คือความขัดแย้งส่วนตัวของผู้ตายหรือสามีผู้ตาย
แล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องของสามีผู้ตายก็เป็นเหตุที่คนก่อเหตุ
ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าใครขับเขาก็เปลี่ยนขับให้ภรรยามาขับพอดี
ค่ะ เดี๋ยวต้องสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ